โดดเด่นของหลักสูตรภายใต้โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ที่รวมเอาวิชาเสริมเข้ามาไว้ในหลักสูตรการเรียนการสอน
คือวิชาความสามารถในการอ่านสื่อ

และการศึกษาวิชาหน้าที่พลเมืองและศิลธรรม
หรือหลักสูตรความเป็นพลเมืองดี

จากประเทศไทย และเป็นคนเอเชียเพียงคนเดียวในครั้งนี้
ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน
ที่ยูเนสโกร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสร้อยปีชาตการ
ซึ่งท่านกัมพลนั้นพูดอยู่เสมอว่า
ในวันหน้าเนี่ยถ้าไปเจอคนดีที่ไหน
แล้วถ้าถามว่าเด็กคนนี้เมื่อเล็กเรียนมาจากที่ไหน
ถ้าคำตอบว่าเรียนมาจากไทยรัฐวิทยาแล้ว
ท่านจะมีความสุขมากที่ได้ยินคำตอบคำนี้นะฮะ

แล้วก็เนื่องจากว่ามีการสอนสองวิชานี้เอง

เห็นถึงความสำคัญในการเข้าไปส่งเสริมการศึกษา
ที่ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทำอยู่
ว่าไม่ได้ศักดิ์แต่ว่าไปทำโรงเรียน
ให้มีอุปกรณ์การเรียนการสอนดีมีอาคารดีเท่านั้นนะครับ
ก็ยังมีสอดแทรกเอาสองวิชาสำคัญ
ซึ่งเป็นที่ต้องการของสังคม ทุกระดับนะครับ
ให้ให้เด็กได้มีความรู้ในเรื่องนี้
ก็มีสอนในโรงเรียนไทยรัฐวิทยาด้วยครับ
กัมพลวัชรพลได้ให้แนวทางกับคณะทำงาน
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพื่อชุมชนในชนบทว่า
อยากให้โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เป็นแหล่งบ่มเพาะคนดีออกสู่สังคม
ต่อไปภายหน้าถ้าพบคนดีที่ไหน
และถามแล้วได้รับคำตอบว่า
เมื่อเล็กเคยเรียนที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาแล้ว

เด็กโรงเรียนไทยรัฐวิทยาจึงได้ฝึกลงมือทำสื่อแบบง่าย

และผู้ประกาศข่าววิทยุโทรทัศน์วัยเยาว์
สำหรับสื่อมวลชนศึกษาเนี่ยเป็นส่วนที่ดีนะครับ
ซึ่งจะไปสอดคล้องกับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้
จะเป็นเรื่องของโครงการรักการอ่านด้วย
เพราะว่าถ้าเด็กเนี่ยพอได้เรียนเรื่องสื่อมวลชนศึกษาปุ๊บ
เขาก็จะมีความสนใจแล้วก็จะอ่านข่าวหรือว่าติดตามข่าว
เสร็จแล้วก็จะมีการสรุปเนื้อหาเขียนเป็นการ์ตูนหรือเป็นข้อความที่เขาได้สรุปได้
มันก็จะทำให้เด็กเนี่ย พัฒนาในเรื่องของการอ่าน
แล้วก็พัฒนาในเรื่องของการเขียน
สุดท้ายแล้วก็ไปคิดวิเคราะห์เป็นนะครับ
วิเคราะห์ว่าข่าวนั้นถูกหรือไม่ถูก
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาได้ผลิตเยาวชนให้เป็นคนเก่งและคนดี รุ่นแล้วรุ่นเล่า
และการอุทิศตนในฐานะนักหนังสือพิมพ์เพื่อการศึกษาของคนในถิ่นทุรกันดารอย่างจริงจัง
ไม่เพียงสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาที่เป็นถาวรวัตถุเท่านั้น
แต่ผอ.กัมพลวัชรพลยังได้เน้นย้ำในการพัฒนาเยาวชน
ด้วยการสอนเสริมสองหลักสูตรคือหลักสูตรความเป็นพลเมืองดี

เพื่อเด็กไทยรัฐวิทยาจะได้เป็นทั้งคนเก่งและคนดีของสังคม
สุภัตราศรีประชิมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน